ตัวนี้น่าจะเป็นวัวปล่อยเลี้ยงกลางทุ่ง
มันคงเดินมาคันคลองส่งน้ำแล้วมันคงเสียหลักอะค่ะ
ก็เลยพลัดตกคลันคลองลงไปบาดเจ็บลุกไม่ขึ้นนะคะ

อากาศหนาวเย็นอยู่ที่ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ย
กระเบื้องปูพื้นมันโก่งตัวแตกขึ้นมา

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่ทับสามของนายธนกฤษเท้าบุญยืนนะคะ

กระเบื้องปูพื้นเนี่ยมันหนีโกงอย่างนี้เลย
เห็นเลยส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบนี้เวลาน้ำท่วมใช่ไหม

นี่อากาศหนาวก็เป็นเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานตอนเช้ากำลังยืนผิงไฟอยู่ดี
สักพักได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดระเบิดดังหลายครั้งในบ้านตกใจ
รีบวิ่งเข้ามาดูก็เห็นกระเบื้องปูพื้นเนี่ยค่ะ
สิบกว่าแผ่นโกงตัวแตกขึ้นมาแบบนี้
คิดว่าอาจจะเกิดจากอากาศหนาวหรือเปล่า

ไปชมวิวกันบ้างดีกว่าหน้าหนาวแบบนี้
ไปผาเป้าผาแดงเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมกัน
สวยมากขอบอกความสูงห้าร้อยสี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเล
อุณหภูมิเลขตัวเดียวนะคะแปดถึงเก้าองศาเซลเซียส

ฉันนึกคอสตูมตัวเองออกเลย

แต่ผมเป็นห่วง ไปถ่ายรูปริมผาเมื่อสักครู่

อยู่ในจุดที่มันปลอดภัยด้วยนะคะ
เขาก็แห่กันขึ้นไปชมสายหมอกชมแสงแรกของวัน
กับวิวทิวเขารอยต่อสามจังหวัด
คือจังหวัดสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะคะ
ใครไปนี่นะเนี่ยต้องเก็บภาพความประทับใจกลับมาทุกคน
นักท่องเที่ยวไปตั้งเต็นต์นอนรอแสงแรกกันได้ที่ยอดเขาเลยนะคะ
ใครสนใจหนาวนี้ไปไหนไปที่นี่ก็ได้
ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนกันได้เลยนะคะ
ครับนี่คุณผู้ชมก็ดูอุณหภูมิไปด้วยนะฮะ
ข้างจองเราดอยอินทนนท์ตอนนี้หนึ่งองศาเซลเซียส
ตำบลผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่านหนึ่งองศาเซลเซียส
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยสามองศาเซลเซียส
อุณหภูมิเช้าวันนี้จันทร์ที่เก้าธันวาคม
อิจฉานะแต่ว่าใครไปเที่ยวอย่างที่เราย้ำกันบ่อย
ติดเสื้อกันหนาวที่บางทีไม่ได้ใช้แล้ว

เพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านที่เสียชีวิตจากอากาศที่หนาว
มีพ่อคนหนึ่งสละผ้าห่มให้ลูกเพราะว่าผ้าห่มไม่พอ
จนตัวพ่อเนี่ยนอนขดหนาวเสียชีวิตเลยนะฮะ

ขบวนแห่นาคปิยพงศ์ระเบียบวัยยี่สิบปี
เขาจะไปอุปสมบทอยู่ที่อุโบสถวัดโพเอน
ตำบลรำมศักดิ์ในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง ครับ
ถามว่างานนี้มันแปลกตรงไหนคุณผู้ชม
ก็ดูรถแห่เขาสิคะคุณ

คือต้องบอกก่อนว่านาคปิยพงศ์เนี่ยนะ

พ่อแม่นายสมชายกับนางเล็กเนี่ย
เขาซื้อมารับจ้างเกี่ยวข้าวรถคันนี้
สร้างรายได้ให้ครอบครัวมาตั้งแต่นาคยังไม่เกิด
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยนะ

เหมือนรถที่หาเงินมาเลี้ยงนาคจนโตขนาดนี้จนได้บวช
ก็เลยเอารถคันนี้แหละแห่นาคซะเลยก็แล้วกัน

ถูกต้องความยินดีของญาติพี่น้องก็ออกมาตามเสียงเพลงและท่าเต้นเนี่ยแหละค่ะ
รำหน้าหน้ากันโอ้ม่วนเหลือเกินสนุกสนาน
รำหน้ารถขึ้นไปโยกย้ายสายสะโพกกันบนรถเกี่ยวข้าวก็ทำกันมาครบถ้วนนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวระเบียบมาณที่นี้
สาธุสาธุค่ะ